เป็นรูปเฉยๆอะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขายหรอกนะอืมแต่ นี่ว่า อืม
ลงรูปไปแล้วคนก็เอาไปแชร์กันเฉย อ๋อแล้วเราเอามาจากไหนอะพี่
ไม่ได้เอามาจากไหนมันไม่ป้าเหน่งไม่มีไม่ไม่ไม่มี
มีเป็นรูปก๊อปมาเฉย ใช่ใช่อ๋อคือเราก๊อปมา แล้วตัวกุมารนะพี่
ใช่ไหมพี่ แล้วตัว ตัวที่ตัวปกติแล้วอะพี่มี ใช่

อย่างองค์ใหญ่ที่เราที่เราถ่ายนั่นก็คือ

ใช้ใช้ใช้ เอ่อเป็นว่านปั้น
เป็นว่านป้าแล้วเราก็ลงอาคมลงอะไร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
ไม่ใช่ค่ะเป็นดินเป็นดินที่ดินแม่น้ำที่ใช้ปั้นหม้อปั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผสมเข้าไปแล้วก็ ใช้แม่พิมพ์เป็นเป็นแม่พิมพ์ใช้แม่พิมพ์กดขึ้นมา
มีแม่พิมพ์ค่ะมีบล็อกมีแม่พิมพ์ทำเองค่ะ
ยืนยันไหมครับว่ามวลสารที่เราใช้เนี่ยครับมีส่วนประกอบของมนุษย์หรือว่ากระดูกหรืออะไรเกี่ยวกับมนุษย์เนี้ยมีไหมครับ

แล้วมาตรงไหนที่จุดเป็นพลิกว่าเราใช้มวลสารจากมนุษย์เป็นกระโหลกอะครับ

คือในตำราในตำราโบราณ ในตำราโบราณคือมันต้องมีมวลสารอย่างนี้ ในตำราโบราณที่ที่ใครเขาก็ทำมา
เป็นอาจารย์สมัยก่อน เป็นเกจิสมัยก่อน เขาจะใช้ส่วนผสมใน ในส่วนนี้ เพื่อที่จะทำให้กุมารเข้มขังขึ้น มีฤทธิ์ขึ้น
เงี้ยค่ะ

ก็เป็นเฉพาะบางกลุ่มครับก็เป็นเป็นเฉพาะ บางกลุ่มบางกลุ่มเขาก็เล่นเครื่องรางอาถรรพ์อะไรประมาณเนี้ยครับครับ อืม อืมครับ
มันมีความเชื่อทางด้านไหนอะครับเกี่ยวกับปั้นเหน่ง
อย่างเงี้ยครับ จริงๆจริงๆปั้นเหน่งมันมีมาช้านานแล้วเป็นร้อยปีแล้ว
คนก็จะมีความเชื่อกันเรื่องเมตตามหานิยม
แคล้วคลาดอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อสะกดวิญญาณ
ส่วนมากปั้นเหน่งอะครับที่นำมาทำวัตถุความเชื่อเนี่ย
ส่วนมากเขาเอามาจากที่ไหนอะไรยังไงกันนะครับ
จริงๆปั้นเหน่งเนี่ยคือเท่าที่ผมทราบมานะครับก็คือ
มีการคือมีการสร้างมาเป็นร้อยปีแล้ว ก็ถ้าที่ดังๆก็คือ
พุทธจารย์โตท่านสะกดวิญญาณแม่นาคไว้
ตามประวัติที่เขาเล่าขานกันมานะครับ ก็เป็นร้อยปีละ
ไม่มีการแบบขุดศพขึ้นมาทำใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ?
คืออันนี้มันมันมันมันมันหลายหลายมุมอะครับนึกออกไหม
มันแบบว่าบางคนก็มีขุดมาทำ
แต่ว่าคือตามตำราโบราณเนี่ยเขาต้องทำมาจากศพอยู่แล้ว
ถ้ายิ่งแบบขลังๆก็ต้องศพที่แบบเฮี้ยนๆหน่อย
หงอะไรประมาณเนี้ยครับ อืมส่วนมากเราเคยส่วนตัวเราเคยเห็นไหมครับตัวปั้นเหน่ง
ก็เคยเจอมาบ้างแต่ยังไม่ได้ซื้อขายอะไร
เราเวลาเราดูเนี่ยเราดูถึงอายุได้ไหมครับ?

จริงๆพวกนี้มันจะมีความเก่าอยู่แล้วในตัวกระดูกเนี่ยมันมีเออผ่านการเวลามาช้านาน
เราเราดูได้อยู่แล้วค่าความคงความแต่จริงๆส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเรื่องพวกนี้
ถ้าเป็นอย่างหลวงพ่อเต๋ท่านก็จะเอาดินมาสร้างมีทั้งขนาดบูชาขนาดห้อยคออะไรอย่างเงี้ยครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป